นางรัฐยาอาจหารเผยพรในอำเภอลาดหลุมแก้ว
นำทีมศูนย์บริหารการทะเบียนภาคหนึ่งจังหวัดปฐุมธานี
และเจ้าหน้าที่สำนักทะเบียนอำเภอลาดหลุมแก้ว
ลงพื้นที่เพื่อทำบัตรประชาชนให้กับผู้ป่วยติดเตียงถึงบ้าน
หลังทราบว่าน้องตะวันอายุ สิบแปด ปีที่ป่วยเป็นโรคลมชักแล้วกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
จึงรีบประสานนำทีมลงพื้นที่
พร้อมมอบถุงยางชีพเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขเบื้องต้น
ตามนโยบายของกรมการปกครอง
พร้อมเผยว่าทางอำเภอลาดหลุมแก้ว
ได้ลงพื้นที่ออกทำบัตรประชาชนให้กับผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุคนชรา
ผู้พิการที่ไม่สามารถเดินทางไปณที่ว่าการอำเภอได้
โดยบุตรหลานสามารถแจ้งไปได้ที่อำเภอลาดหลุมแก้ว
เพื่อรับเมื่อรับทราบจะลงพื้นที่ไปดำเนินการให้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
ประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้สมาชิกในครอบครัวติดตั้งแอปพลิเคชันไทยดี
หรือบัตรประชาชนแบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย